เชื่อความศรัทธานี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันส่งผลต่อจิตใจจริงนะคะ
จะทำอะไรมีไว้แล้วมันมั่นใจเหลือเกิน
โดยเฉพาะคนลุกทุ่งที่เราจะนำเสนอในวันนี้คุณผู้ชมค่ะ
เขามีความเชื่อความศรัทธาแต่ว่าสามารถต่อยอด
เป็นธุรกิจได้ด้วยนะคะเป็นธุรกิจสายมูเตลู
จะมีใครบ้างวันนี้เรารวบรวมมาให้ดูกันนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมไว้ตรงนี้ก่อนนะว่าเรื่องนี้
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริง
เริ่มกันที่ลูกสาวพญานาคธัญญาอาสยามค่ะ
ทำวัตถุมงคลเกี่ยวกับปู่พญานาคก็คือแหวนพญานาคาราช
ซึ่งมีความเชื่อว่าท่านให้พรเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภแล้วก็เงินทอง

เธอเนี่ยเปิดขายในเพจเฟซบุ๊กนะคะ
พร้อมรายละเอียดค่ะการมูอย่างไรให้ปังเหมือนน้องธัญญา
เรียกได้ว่ามูทั้งทีต้องไปให้สุด
แล้วหยุดที่งานล้นมือไปเลย
รายได้จากการจำหน่ายครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สร้างองค์ปู่พญานาคค่ะที่จังหวัดนนทบุรี
เพื่อให้คนที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร

จะได้มีองค์ปู่เป็นที่พึ่งทางใจอยู่ใกล้กันนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ

ลิเกสาวจิ้งหรีดขาววงเทวันละกันคุณผู้ชม

เขามีการปล่อยเช่าแก่นมะขามค่ะ
ที่มาของแก่นมะขามก็เป็นต้นมะขาม
อยู่กับครอบครัวมาแล้วร้อยกว่าปีคุณผู้ชม
แล้วมันมีเหตุเกิดฟ้าผ่าเปรี้ยงตายยืนต้นเลยค่ะ

ทางครอบครัววงเทวันก็เลยเอามาบูชา
มีความเชื่อว่าการบูชาแก่นมะขามนี่นะคะ

เรื่องงานที่ว่ามันได้ยากได้เย็นเหลือเกิน
มันจะกลายเป็นง่ายขึ้นลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ

พี่จิ้งหรีดขาวก็เหมือนกันแต่ว่า
เขาก็ยังไม่ขาดหายไปคุณผู้ชม

ความเห็งความปังพี่จิ้งหรีดบอกว่า
ตั้งจิตอธิษฐานขอเขาก็ได้มาแล้ว

มีทริปของการบูชาจากจิ้งหลีดขาวกันด้วยค่ะ
เมื่อได้มาแล้วก็ควรทำบุญให้ทาน
จะได้มีความโชคดีอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ

คนนี้โอ้โหเป็นกูรูพระเครื่องเลยนะคะ

คล่ำวอร์ดในวงการพระมานานกว่า สามสิบ ปีค่ะ

มูลค่านับไม่ถ้วนจริงค่ะ
แต่เจ้าตัวมักออกตัวเสมอนะคะว่า

แค่สนใจแล้วก็ต้องการศึกษาเพิ่มเติมเฉยค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะคุณแจ๊คธนพลเคยเป็นสะพานบุญค่ะ
สร้างหลวงพ่อพระนะคะวัดโคกดอกไม้จังหวัดชัยนาธค่ะ
ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังที่คุณแจ๊คธนพลนับถือค่ะ
นำเงินรายได้ไปสร้างสะพานให้กับ เทศบาลที่จังหวัดนั้นด้วยค่ะ
ปรากฏว่ามีคนสนใจเช่าไปบูชาร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ
จนยอดที่ได้รับพอดีกับการสร้างสะพานเลยค่ะ ความเป็นสายมูของแจ็คธนพลเนี่ยยังส่งต่อให้ถึงหวานใจคุณจ๊ะนงผณี อย่างที่ทราบกันตอนนี้เดบิวต์เข้าสู่วงการพระเครื่องแล้วนะคะ หันมาแบบเช่าพรงเช่าพระแลกเปลี่ยนพระกันแล้วค่ะ ค่ะ เออเออค่ะ
เคยบอกนะคะว่ายอดเงินเกี่ยวกับเรื่องเรื่องอื่นเนี่ยเปิดเผยได้หมดนะคะ ยกเว้นเรื่องเดียวค่ะ เรื่องพระเครื่องเนี่ยแหละค่ะ ขอมุบมิบไว้หน่อยละกันนะคะเพราะอย่างที่ทราบนะคะก็มันมีมูลค่ามากมายอยู่เหมือนกันอืม นะคะ เอออา อ้าวค่ะของดีอยู่กับตัวอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมค่ะคนวงการบันเทิงเดี๋ยวนี้นะหันมาสนใจเรื่องพระเครื่องกันเยอะมากเลย นะคะถ้าลองไป่สังเกตกันดูๆดีๆนะ อาคุณผู้ชมค่ะ ใช อืม